ดีเจพุทธกับผมทรงใหม่นะครับ
เห็นแล้วใจละลายอยากบอกสรังเฮ

จริงเหมือนลีดองฮุกนะเธอเนาะ
พี่เขาเปลี่ยนทรงผมเขาก็เลยดูเปลี่ยนหรือเปล่า
จริงเพราะปกติไม่ค่อยเห็นเขาทำผมหยิกจริง

ผมว่าก็เหมือนกับนี่ดูดิเขาเออไอ้หน้านี้
หน้านี้เหมือนเหมือนลีดองฮุกหน้านี้ เออ อุ้ย

นะฮะ ว่าในเน็ตใส่ร้าย

วันนี้เอาพูดตรงก็มีหลายที่สถาบันเขาจัดโพลจัดฉายา

หล่อเดี๋ยวหน้าเป็นมุมอะไรอย่างเงี้ย โอเค ดีก็โอเค แต่เขาหล่อ ทำไปเถอะเขาหล่อก็ทำไปเถอะจ
จริงไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยแต่ผมผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งผมถามเลยดิ
ฉายาสิบอะไรเนี่ยสิบคนของดาราปีนี้ ทำไมตั้งออกมาแบบไม่เห็นดีเลยอะ ที่เขาตั้งมา

ใครจะมาตบ แองจี้หล่อนไปตั้งกับเขามาหรือเปล่า ไม่มีหรอ ไม่ผมว่า

ไม่แซ่บไม่ใช่ไม่ดีแต่คำมันไม่แซ่บ
มันไม่แซ่บเหมือนทุกปี มันไม่แซ่บเหมือนทุกปี